ทำแต่ความดีไงมีกรรมมาตามติดนะฮะคุณค่ะ
มาในรูปแบบของแฟนคลับแต่โรคจิตค่ะ

ด้วยความว่าแก้วิชญานีเนี่ยพักหลังเขาก็สวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นนะ
คุณนะถึงจะไม่ใช่แบบว่าเออสายแบ๊วสายหวานหรือสายเซ็กซี่
ก็เลยมีโรคจิตตามมาก่อกวนทางโซเชียลด้วย
เผยว่าถูกคุกคามเป็นเวลาหลายปีแล้วนะคะ

พยายามจะส่งข้อมูลต่างมาในเชิงอนาจารย์นะคะ
มีถึงขั้นขู่ว่าเดี๋ยวจะมาหาในที่ส่วนตัวด้วยแก้มอยู่ตรงไหน
เขาจะตามไปตรงนั้นนะฮะเจอแบบนี้เขาก็กลัวเหมือนกัน
แล้วก็อึ้งด้วยนะฮะงานนี้แก้มเนี่ยยังปรานีนะ
ที่ฉันพูดเลยยังไม่คิดจะแจ้งความ
แต่ขอเตือนดังถ้ายังไม่หยุดอีก
ไม่ปล่อยให้โรคจิตอย่างคุณลอยนวลแน่นอนค่ะ
คงไม่ใช่โรคจิตหรอกจริงเขาก็อาจจะชื่นชอบเรามากเท่านั้นเอง
ก็เลยอยากจะแบบรู้จักเรามากกว่าคนอื่นหน่อยเพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็มีเลยพื้นที่เราไป
ตอนนี้ก็คือผู้ใหญ่ก็น่าจะไปเตือนแล้วค่ะ

ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าแก้มไม่ได้โฟกัสเท่าไหร่เลย
เราต้องรับมือกับอีกหลายอย่างอยู่แล้วเพราะว่าเราต้องอยู่ในวงการต่อไปเรื่อย
ก่อนที่แก้มจะเจอสไตล์นี้แก้มก็มีแบบอื่นมาก่อนเพราะฉะนั้น
ตอนนี้แก้มต้องแกร่งที่สุดแก้มต้องนิ่งที่สุดเท่านั้นเองค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่สวยผู้ชายมาข้างใครเนอะ

ที่สำคัญดิฉันว่าไม่ใช่แค่ผู้หญิงแบบศิลปินดาราที่ต้องดูแลตัวเองนะคะ
ใครก็ต้องดูแลตัวเองระมัดระวังไว้ดีกว่า
ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงคนเดียวเนี่ยเช็คองเช็คอินที่ไหนเนี่ย
ระวังอย่าเช็คอินที่เดิมซ้ำแล้วก็อย่าให้ใครรู้บ่อยๆว่าเราไปที่ไหนบ้างในชีวิตประจำวันนะคะ